ไปดูเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงกลางดึกนะคะ
แถวแถวซอยวงสว่างสิบเอ็ดเนี่ย
มีเหตุวัยรุ่นประมาณสิบคนได้ไปรุมทำร้ายนักศึกษาหนุ่มคนนึง
แล้วก็ปาดคอสิบรุ่มหนึ่งขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ
แล้วตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ
เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าแล้วก็เร่งไล่ล่าตัวคนร้ายกลุ่มนี้มานะคะ
ตำรวจสนประชาชื่นก็ลงพื้นที่ค่ะ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุภายในซอยวงสว่าง สิบเอ็ด เขตบางซื่อ
พบศพชายสวมเสื้อยืดแขนยาวสีน้ำตาลสวมกางเกงวอร์มรองเท้าแตะ
มีกระเป๋าคาดหน้าอกนอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บริเวณหน้าร้านขายอาหารตามสั่ง
ตามร่างกายของเขาเนี่ยพบบาดแผลบริเวณลำคอสองแผลเป็นบาดแผลลึกหนึ่งแผล
อีกแผลในยาวประมาณเกือบสิบเซนติเมตร
ทราบชื่อของผู้ตายคือนายวิชาหนูอุดมอายุ ยี่สิบ ปีชาวจังหวัดพัทลุง
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งของวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามเพื่อนรุ่นพี่ของผู้เสียชีวิตบอกว่า
รู้จักกับผู้ตายเพราะว่าเป็นเพื่อนรุ่นน้อง
ซึ่งผู้ตายเพิ่งย้ายมาจากมหาวิทยาลัยรังสิตมาเรียนต่อชั้นปีหนึ่ง
ลักษณะนิสัยผู้ตายเป็นเด็กดีเรียบร้อย
เลยคิดว่าไม่น่าจะมีคู่อริอะไรมาตามรุมทำร้ายเอาชีวิตนะคะ
ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่น่าจะใช่นักศึกษามหาวิทยาลัยเดียวกันด้วย
เพราะก่อเหตุอย่างอุกอาจมาก
เมื่อคืนนี้เนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นผู้ตายมาดื่มเหล้ากับเพื่อนอีกสองคนที่ร้านสิบสี่เหรียญ

ตัวเขาก็นั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่ง
ยืนยันว่าตอนอยู่ในร้านกลุ่มผู้ตายก็ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะวิวาสกับใครแต่อย่างใด
หลังร้านปิดประมาณเที่ยงคืนก็เลยแยกย้ายเดินเท้ากลับที่พัก
ซึ่งอยู่ไม่ไกลนะคะคาดว่ากลุ่มผู้ตายอาจจะสวนกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ซึ่งมาโดยรถจักรยานยนต์เป็นกลุ่มเลยเนี่ยรวมประมาณสิบคน
จากนั้นก็เข้ามารุมทำร้ายใช้ทั้งหมวกกันน็อกทั้งมีดเนี่ย
งเข้าที่คอจนอาการสาหัสก็ต้องวิ่งหนีตายไปทางร้านอาหาร
ฟังเสียงของเพื่อนรุ่นพี่ของผู้เสียชีวิตค่ะ
เป็นเด็กในคณะนี่แหละ เออแต่ว่าอืมเป็นเด็ก
เด็กดีอะคือรู้จัก กับน้องผมอีกทีนึงอย่างเงี้ย
น้องผมก็มาเห็นเมื่อวานตอนแรกก็มันก็ไม่คิดใช่ไหม
เป็นเพราะมันมันก็ซึมไปเลยเขามากินเหมือนกันผม
ก็กินเมื่อวานอะ อืมแล้วเขามีเรื่องอะไรกันในร้านไหม
ไม่มีไม่มีเลยผมออกจนร้านปิดไม่มีเลย
แล้วผมมาจะไปกินต่อใช่ไหมแล้วก็ไปเจอนอนแบบกองเลือด
เลือดเต็มแล้วอะ แต่ตอนนั้นแบบโคตรแบบ คือเขาแบบรถรถผ่าน
สองสามคันนะ ไม่มีใครช่วยเลย ขณะเดียวกันนะคะเขามีรายงานด้วยว่า
มีคนพบเห็นหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเสื้อผ้ามีคราบเลือดเดินเท้าอยู่ภายในซอย
ก่อนจะมาขอยืมใช้โทรศัพท์เพื่อติดต่อกับเพื่อนโดยแจ้งบอกว่า
คนก่อเหตุน่าจะเป็นน้องชายเธอเองซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน
กำลังเร่งติดตามตัวหญิงสาวคนนี้อยู่นะคะมาสอบสวนว่าตกลงใช่พี่สาวของคนก่อเหตุไหม
ด้านพลตำรวจตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองบอกว่า
วันนี้มีการเรียกประชุมร่วมกับพนักงานสอบสวนสนประชาชื่น
แบ่งหน้าที่กันติดตามคดีค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เขาบอกว่ายังไม่ได้สรุปปมการก่อเหตุ
เพราะเพื่อนผู้เสียชีวิตยืนยันว่าไม่รู้จักใครในกลุ่มของคนที่เข้ามาก่อเหตุเลย
และตัวผู้เสียชีวิตไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน
สาเหตุอื่นอย่างเช่นเรื่องการขัดแย้งระหว่างสถาบันใช่ไหมเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้ให้น้ำหนักนะคะ
ประกอบกับช่วงเวลาดังกล่าวไม่ใช่ช่วงที่นักศึกษาจะมาดักทำร้ายกัน
ส่วนจะเป็นเรื่องมาทำร้ายผิดตัวหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ยืนยันนะคะก็เดี๋ยวต้องดูก่อน
เมืองต้นทราบว่าคนร้ายใช้รถจักรยานยนต์ขี่กันมาเป็นกลุ่ม
พอมาพบผู้ก่อเหตุเดินด้วยกันสามคนก็เลยลงมือก่อเหตุค่ะ